ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรายังเกาะติดกับประเด็นเรื่องของการทุจริต
เงินช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งนะคะเพราะว่าปปทตรวจสอบแล้ว
พบว่ามีความเชื่อมโยงกับข้าราชการจริงๆค่ะ ตอนนี้ภาพลักษณ์สองกระทรวงมีปัญหาแล้วนะคะ
เป็นกระทรวงไหนบ้างและมีปัญหาอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องก่อติดต้องอัปเดตต้องกัดไม่ปล่อยจริงๆ
เพราะว่าเรื่องทุจริตในสองกระทรวงนี้ เป็นเรื่องที่ คนที่ติดตามข่าวเขาบอกว่า

ไม่อัปเดตเป็นระยะระยะเดี๋ยวเรื่องเงียบอีก
สองกระทรวงนี้ก็ กระทรวงหนึ่ง เขาเรียกกันว่ากระทรวงนักบุญ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นี่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนจนแท้
อีกกระทรวงหนึ่งเป็นกระทรวงครูบาอาจารย์เป็นกระทรวงศึกษา
แต่แปลกไหมล่ะครับ ทั้งกระทรวงนักบุญและกระทรวงครูบาอาจารย์
เกิดเรื่องทุจริตงามหน้าพร้อมกันทั้งสองกระทรวง
เอาดูเรื่องกระทรวงพัฒนาสังคมก่อน
ที่จะอัปเดตเพิ่มเติมวันนี้ก็คือ
เรื่องที่เลขาพปทตรวจสอบครับ
ยอดเงินโกงคนจนสูง
สอบพบข้าราชการเอี่ยวเพียบ
พันโทกรทิพย์ดาเริศเลขาปปทท่านบอกว่า
ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยมีการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตงบประมาณ

คิดเป็นงบประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของศูนย์คุ้มครองใน สี่สิบเก้า จังหวัด
ก็แปลว่า หนึ่งร้อยบาทเนี่ยโกงเสียแปดสิบห้าบาท
เหลือไว้ให้ชาวบ้านสิบห้าบาท
ถ้าสิบล้านบาท โกงเสีย แปดล้านห้าแสน
เหลือให้ชาวบ้านนิดหน่อยหน่อยหนึ่งล้านห้า
แล้วก็ในสี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ยพฤติกรรมอันนี้ก็เหมือนเหมือนกันหมด
อย่างที่บอกแล้วแบบเดียวกันมาเลยครับ เหมือนเหมือนกันหมด
แล้วนอกจากศูนย์ คนจนแล้วเนี่ย ยังไปตรวจสอบพบ
นิคมสร้างตนเองอีกสามสิบสองแห่ง
แห่งนี้ก็เพลิดเพลินเจริญใจกันหนักเหมือนกันครับ
พอกันอะไปเจอตรงไหนโกงตรงนั้นตรวจตรงไหนเจอโกงตรงนั้น
งบประมาณเจ็ดล้านกว่าก็มีบางแห่งงบประมาณห้าล้าน
บางแห่งงบประมาณตั้งสิบเอ็ดล้าน ที่สตูลสิบล้าน
พฤติกรรมก็ใกล้เคียงกัน
ฉะนั้นเรื่องนี้มันเน่าเฟะกันไปแบบนี้ครับ
เจ้ากระทรวงสองคน ว่ายังไงล่ะครับ
คนหนึ่งพลเอกอนันตพรกาญจนรัฐ
ท่านบ่นให้นักข่าวฟังเมื่อวาน
ท่านบอกแหมตอนได้รับแต่งตั้งโยกย้ายให้มาอยู่กระทรวงนี้
ยังบอกว่าเออโชคดีนะ
มาอยู่กระทรวงที่เรียกกันว่ากระทรวงนักบุญ

พอมาเจอเรื่องทุจริตแบบนี้
ท่านรัฐมนตรีว่าตอนนี้ไปไหนก็ถูกถามเรื่องนี้

ข้าราชการที่เขาดีๆเดินไปไหนก็มีคนมาถามเรื่องนี้
ท่านรัฐมนตรีบอกอุตส่าห์ไปประชุมต่างประเทศ
โน่นถึงนิวยอร์กก็ยังมีคนมาถามเรื่องนี้
ฉะนั้น อับอายขายหน้าเขา

ข้าราชการที่ไม่ได้ไปโกงกับเขาเนี่ย

ตอนนี้เพราะว่ามันเน่ากันไปหมด
ไปไหนจะต้องเกือบจะต้องเอาปี๊บคลุมหัวกันแล้ว
นี่เรื่องของกระทรวงพัฒนาสังคม
ทีนี้เรื่องของกระทรวงศึกษาธิการ
เดี๋ยวก่อนเรื่องของกระทรวงพัฒนาสังคมยังไม่จบนะ
ข่าวล่าสุดมาจากมหาวิทยาลัยสารคาม
ที่คุณปณิตาเขาเปิดโปรงขึ้นมาเนี่ย
ตกลงล่าสุดเนี่ย เขาตั้งกรรมการสอบแล้วครับ ประธานสภาคณาจารย์ชื่อช่วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรัตปานศิลา เป็นประธานกรรมการสอบ สอบใครฮะ
สอบอาจารย์สายไหมชัยสิริน
หัวหน้าภาควิชาคณะมนุษยศาสตร์และสังคม

ที่สั่งให้คุณปนิดายศปัญญา

แล้วอาจารย์วิรัติก็บอกว่า

คณะกรรมการอุดมศึกษา

ที่ไปทุบหลังหนูหนูแบมเนี่ย

หยอกล้อเหมือนที่อ้างในตอนแรก
ผลการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย

พร้อมเสนอไปยังอธิการบดี
มมสมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ขณะนี้มมศได้แต่งตั้ง

ยังค้างคาใจอยู่ในหลายประเด็นนะ

เหมือนเป็นการปัดให้พ้นทางมากกว่า
เรื่องนี้จะต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วน้องแบมหรือปณิดา

เรื่องความปลอดภัยของตนเอง

เมื่อตำรวจทหารไม่อยู่แล้วเนี่ย

ก็มีความกังวลอยู่บ้างเหมือนกันว่า

ตอนนี้ก็ได้กำลังใจจากการลงพื้นที่

เรื่องเส้นทางการเอาผิดเนี่ย

ปปทเนี่ยสอบแล้ว

หนึ่งส่งผลสอบไปให้ต้นสังกัด
คือกระทรวงพัฒนาสังคม

เนี่ยไม่ต้องไปสอบใหม่อีกแล้วนะครับ

เรื่องทางวินัยว่ากันไป
อันที่สองเรื่องทางอาญา

อันนี้จะติดคุกติดตารางกันยังไง

ส่วนเรื่องการทุจริตในกระทรวง
กระทรวงครูกระทรวงศึกษา

หมอทีคือรัฐมนตรีว่าการ

ตกลงว่าให้เปลี่ยน
ประธานสืบสวนแล้วครับสอบสวนแล้วครับ

ใช้ระดับผู้ตรวจใช้ระดับ

แต่คราวนี้แต่งตั้งผู้ตรวจคนหนึ่ง

มีลูกเด็ดขาดเอาจริงเอาจังมาก

เปิดชื่อสิบประหลัดเข้าข่ายเลินเล่อ

มีประหลัดที่เข้ามาเกี่ยวข้อง

รวมถึงประหลัดคนปัจจุบันด้วย

เขาเขานัด

กรรมการสอบเขาจะนัดประชุมกันวันนี้

ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพื่อเรื่องนี้ให้เร็วเนี่ย

เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้ว

ทั้งสองเรื่องสองกระทรวงเนี่ย

นะครับ ใครบ้าง

ไม่เชื่อหรอกระดับแค่ผู้อำนวยการศูนย์เนี่ย

ระดับสูงที่นั่งอยู่ในกระทรวง

ฉะนั้นต้องให้

ตำแหน่งใหญ่ต้องเจอครับ

ในกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกัน

กับกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตเนี่ย

เป็นอธิบดีอยู่หรือเป็นเลขาธิการอยู่
แล้วคุณไม่รู้ว่ากองทุนนี้

เอาไปโกงไปทุจริตกัน

ท่านผู้ตรวจอักกพล
จะต้องทำหน้าที่ให้แข็งขัน

เป็นกระทรวงที่คนสะเทือนใจมากนะ

เป็นต้นแบบเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
อีกกระทรวงหนึ่งเขาตั้งขึ้นมาเพื่อ

กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เขาตั้งขึ้นมาเขาตั้งกรมขึ้นมา

แต่ว่าคุณก็เอาเงินที่ช่วยเหลือเนี่ย
โกงแล้วแบ่งกัน

ว่าถ้าสองกระทรวงนี้สอบออกมาแล้วเนี่ย

เรื่องเงียบไปหรือว่าโดนเฉพาะ
ลายเล็กลายน้อยย่อยคนไม่ยอม

คอสชจะเรตติ้งตก
และจะมีผลต่ออนาคตของ

เอาพูดง่ายถ้าพลเอกประยุทธ์คิดจะเล่นการเมือง

ต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย

มีโปสเตอร์เชิญชวนอะ

นี่ ใครโกง โทรหาคอสช หนึ่งสองเก้าเก้า ใครโกงโทร

ได้เรื่องสักคดีหนึ่งไหมล่ะครับ
ไม่ต้องใครไปโทรหาเลยไปเจอเองเลย

ฉะนั้นใครโกงโทรหาคอสช.
ต้องดูว่าหลังจากคนโทรไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เอาล่ะเรื่องนี้ต้องก่อติดต้องติดตาม

เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่หรอกครับ

เรื่องนี้ท่านรองวิศนุท่านบอกว่า
ศูนย์ทั้งหลายเนี่ยอย่าไปยุบ
นักข่าวถามว่ายุบศูนย์จะดีไหมบอกอย่าไปยุบ
แต่ว่าเราต้องทำให้รอบครอบมากขึ้น

ศูนย์น่ะดีอยู่แล้ววัตถุประสงค์ดีอยู่แล้ว

ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามดูว่าจะไปถึงไหนกันต่อครับ

คือตอนนี้น่าจะเป็นฮอตไลน์ไปแล้วมั้งคะ
หลายคนก็บอกว่าก่อนที่จะคืนความสุขเนี่ย
หยุดสร้างความทุกข์ให้ประชาชนก่อนดีไหม
เพราะนี่คือคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือที่สุด

เยอะเหลือเกินนะ เอาไปเยอะเหลือเกินนะ
แต่ว่าคิดอีกทีนะมองในแง่ดีนะ

ขูดรีดรีดเลือดกันขนาดนี้นะคะหนึ่งสองเก้าเก้า
แล้วก็ติดตามด้วยนะว่าโทรไปแล้วเนี่ยได้ผลอะไรยังไงกันบ้าง